คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าค่ะคดีฆ่าโหดเศรษฐินี
นักปฏิบัติธรรมนะคะที่พบเป็นศพในอาคารพาณิชย์
ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นางสาววันนีจิระเจริญยิ่ง
อายุห้าสิบแปดปีคือไปพบเป็นศพอยู่ในอาคารพาณิชย
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้กลิ่นเหม็นออกมา ครับ
อาคารพาณิชย์แห่งนี้ก็คือแม่ชีนักปฏิบัติธรรมผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาซื้อเอาไว้เพราะว่าเขาจะได้ไปปฏิบัติธรรมง่ายที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง
ที่ไปพบศพเนี่ยคือกลิ่นมันออกมาน้ำเหลืองไหลออกมา
เจ้าหน้าที่ก็เปิดเข้าไปเปิดไปตรวจสอบปรากฏว่าคนร้ายฆ่าโหดมาก
ก็คือมัดมือมัดเท้าเอาถุงพลาสติกคลุมหัวสามชั้นยัดเข้าไปในตู้เย็น
วางตู้เย็นแบบแนวนอนเนี่ยนะคะโบกปูนทับแล้วก็เสียปลั๊กไฟเอาไว้
คงตั้งใจว่ากลิ่นจะไม่ออกมาแต่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ไอ้วางตู้เย็นแบบนอนถึงคุณจะเสียปลั๊กไฟเนี่ยนะ
คอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานกลิ่นเหม็นมันเลยออกมานะคะ
จากเหตุการณ์นี้ตำรวจเขาก็ไล่ตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานในบ้านที่พบศพ
ดูกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยคนร้ายมันเอาซิมออกไปหมดเลย
ไม่มีร่องรอยอะไรสักเท่าไหร่ร่องรอยการต่อสู้การรื้อค้นอะไรก็ไม่มี
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงตามถนนอะไรต่าง
เจ้าหน้าที่ก็เลยได้หลักฐานมาหลายอย่างนำมาซึ่งการออกหมายจับในเอ็มหรือนายวิทูลศรีตบุตร
เอ็มคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยขับรถสองแถวเป็นคนที่เขาขับรถรับจ้างที่ผู้ตายว่าจ้างอยู่บ่อย
ให้ไปส่งวัดเพื่อปฏิบัติธรรมในเอ็มคนนี้นะคะคือตำรวจบอกว่าการนำมาซึ่งการออกหมายจับมีหลักฐานหลายอย่าง
อย่างแรกเลยก็คือโทรศัพท์มือถือของผู้ตายมีผู้ชายรับสาย
วันที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านว่าบ้านมีกลิ่นเหม็นมานะเจ้าหน้าที่เขาไปถามที่วัดขอเบอร์มือถือของผู้ตายมาโทรเข้าไปเป็นผู้ชายรับ
อ้างว่าเป็นหลานชายของผู้ตายผู้ตายไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียเดี๋ยวจะมาเปิดบ้านให้ห้าโมงเย็นสุดท้ายไม่มา
หนึ่งเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าคนก่อเหตุหนึ่งในนั้นเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชาย สองค่ะก็คือไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเห็นภาพคล้ายในเอ็ม
ไปซื้อปูนที่ร้านวัสดุก่อสร้าง ซึ่งก็คาดว่าเป็นปูนที่เอามาใช้โบกผู้ตาย ยัดเข้าไปในตู้เย็นนะคะ
นอกจากนี้ยังไปไล่ดูกล้องวงจรปิดที่ตู้ เอ ที เอ็ม เห็นเลยว่ามีคนร้ายน่าจะเป็นผู้ชายไปไล่กดที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเชียงใหม่ลำปางกลับมาเชียงใหม่แล้วนู่นไปกดที่ระยอง
มันเหมือนกับนาฬิกาข้อมือที่ในเอ็มเนี่ยใส่อยู่ด้วยนะคะสิ่งต่างเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญนำมาซึ่งการออกหมายจับในเอ็มคนนี้

ก่อเหตุ แต่ไม่ได้เป็นคนฆ่านะเป็นคนเอาศพยัดเข้าไปในตู้เย็นเท่านั้นคนฆ่าชื่อว่าในต้นในต้นเนี่ยรู้จักกันในวงเล่าตอนนี้หนีไปนราธิวาสแล้วคนที่บงการก็คือสาวทอมคนสนิทคือโยงไปอีกสองคน เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าคลิปนี้ตำรวจยังไม่ได้นะคะแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงคนอื่นซึ่งจะนำ
หมายจับได้พลตำรวจตรีพิเชษจิระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยย้ำมาว่ายังจับนายเอ็มไม่ได้ตอนนี้ออกหมายจับนายเอ็มแค่คนเดียวเพราะหลักฐานมันชัดแต่ก็เรียกสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องไปแล้วยี่สิบกว่าปากค่ะ
ปมก่อเหตุยังเป็นเรื่องการประสงค์ต่อทรัพย์เพราะว่าในเอ็มกับผู้ตายรู้จักกันดีผู้ตายเรียกใช้ในเอ็มไปรับส่งเป็นประจำ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้เบาะแสของในเอ็มแล้วว่ากบดานอยู่ที่ไหนแต่ยังไม่ได้ไปจับยังจับไม่ได้นะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะคลิปเสียงต่างหรือว่าสิ่งที่บอกว่าเออในเอ็มอ้างว่าในต้นเป็นคนฆ่านะสาวธอมคนสนิทของผู้ตายเป็นคนบงการนะ
ตำรวจบอกว่าตรงนี้ยังไม่มีน้ำหนักนะคะและคลิปเสียงที่ว่านี้ยังไม่ถึงมือตำรวจเลยด้วยซ้ำค่ะ
ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่นายวิทูลพูดกับเมียในมือถือไหมฮะหรือว่าแตกต่างกันบ้างไหมครับท่าน
ออนุญาตเป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับขออนุญาตเป็นรายละเอียดในสำนวนแล้วก็ก็ก็เป็นเป็นเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์อย่างนี้ดีกว่าครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ยืนยันว่านายวิทูลคือคนร้ายในคดีนี้จริง
ที่เราไปหามาเนี่ยเจอตัวในวิทูลเต็มเต็มไหมคะท่าน ก็ก็บางบางบางภาพก็ก็เห็นเห็นเห็นเขาเต็มเต็มนะครับ
บางภาคก็เห็นเงาเต็มนะครับมันก็น่าเชื่อว่าเขาน่าจะทำคนเดียว
เอ่อยังยังยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับขอขอให้มีการสอบสวนโดยโดยโดยครอบคลุมทั้งหมด
นะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยเราสอบไว้หมดแล้ว
เราสอบไปหมดแล้วอย่างที่นำเรียนถ้าใครเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้
ดำเนินคดีหมดทุกคนแล้วในวันที่จับกลุ่มนายวิทูลได้
เราจะซักถามแล้วเปิดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ถามรายละเอียดกันกันพร้อมๆกัน
คือในเอ็มเนี่ยถ้าจะเอาแบบที่เป็นหลักฐานที่พอปรากฏเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เขายังถูกจับกลุ่มตัวไม่ได้นะก็คือการโทรไปหาภรรยา
ค่ะ อืม แต่ว่าเขามีกิ๊กหลายคน อ่า
คนที่พาไปเที่ยวระยงระยองไปกินแล้วก็โพสต์อะไรพวกนี้ก็อีกคนนึงนะ
แต่ภรรยาที่มีลูกด้วยเนี่ยในเอ็มโทรไปสารภาพ
ใช่ค่ะที่เราให้ฟังคลิปไปเมื่อวาน
ซึ่งตำรวจสืบสวนของภาคห้าเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือบอกว่า
ฟังแล้วไม่ค่อยน่าเชื่อ
อาจจะเป็นการสร้างตัวละครขึ้นมาของนายเอ็มก็ได้นะครับ
เพราะว่าที่โทรไปหาภรรยาเนี่ยบอกว่าเครียด
เครียดจนต้องโทรมาหาภรรยาหลังจากที่มีข่าวว่าโอ้โห
บอกว่าตัวเองแค่เป็นคนเอาศพยัดใส่ตู้เย็น ใช่

ต้นคือเพื่อนที่วงเล่าใช่ หนีไปนราธิวาสแล้ว
แสนไปอยู่ไหนเมียถามเอาไปผ่อนไปจ่ายค่าเช่าคอนโดอยู่ที่กรุงเทพ

แล้วก็บอกมีคนบงการเป็นธอมสาวอีกคนนึงชื่ออุ้ม
ตำรวจบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยนายเอ็มอาจจะสร้างเรื่องขึ้นมาก็ได้
ใช่ตำรวจเลยบอกว่าเบื้องต้นคาดว่าตอนนี้ก็คือในเอ็มนี่แหละ
เป็นผู้ต้องหาเพียงคนเดียวแล้วก็สามารถออกไม้จับได้แค่คนเดียว
เพราะว่าหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนอื่นมันยังไม่มีจริง
แต่ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะยังจับในเอ็มไม่ได้นะครับ
แล้วก็ต้องตามตัวบุคคลต่างที่ถูกกล่าวอ้างถึงอย่าง
สาวหล่อธอมสาวที่ชื่ออุ้มเพื่อจะมาให้ข้อมูลว่า
ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่อืมหรือในต้นเนี่ยในต้นเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเผลอจะไม่มีตัวตนด้วยนะ ค่ะ
จะมีหรือเปล่าเนี่ยต้นเนี่ยยังไม่รู้เลย นะฮะ ใช่
เพราะว่านายเอ็มก็อ้างขึ้นมาว่าในต้นเป็นคนฆ่า นะครับ
ส่วนเรื่องของพยานแวดล้อมต่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีอย่างนี้ฮะตำรวจได้ไปสอบสวนพยานแวดล้อม
ที่เป็นพนักงานร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่งในอำเภอจอมทอง
แล้วมีข้อมูลใหม่ออกมานะครับบอกว่าก่อนที่ผู้ตายนะฮะ
ซึ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมจะถูกฆ่ายัดตู้เย็นอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
เธอไป ร้านนวดแผนโบราณ แล้วก็ มี การพูดถึงเรื่องที่ต้องการจะซื้อที่ดิน
หากใครมีที่ดินสวยเนี่ยให้เอามาเสนอขายได้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านายเอ็ม
ที่เป็นผู้ต้องหาในตอนนี้ที่ถูกออกหมายจับเนี่ยแล้วก็รู้จักผู้ตาย
อาจจะรู้ข่าว แล้วก็ทำทีติดต่อเสนอขายที่ดิน
โดยเข้าไปหาผู้ตายที่อาคารตึกแถวที่อาศัยอยู่
ซึ่งจากหลักฐานเชื่อว่า ผู้ตายคงจะเปิดประตูให้นายเอ็มเข้าไปทางประตูหน้า
ซึ่งไม่ใช่เป็นประตูที่เป็นลูกบิดธรรมดา ส่วนประตูคีย์การ์ด ซึ่งเป็นประตูหลัง
แล้วนายเอ็มก็ได้เข้าไปกับพูดคุยกับผู้ตายนะครับนายเอ็มคงเห็นผู้ตายอยู่คนเดียวก็เลยลงมือทำร้าย
แล้วก็นั่นแหละจัดการยัดใส่ตู้เย็นโบกปงโบกปูนอะไรก็ว่าไปนะครับ
จากหลักฐานเนี่ยเชื่อว่าผู้ตายคงเปิดประตูให้นายเอ็มเข้าไปทางประตูหน้านะครับนายเอ็มพูดคุยเสร็จ
อันนี้วันแรกเลยสิบเอ็ดตุลาคม แล้วตำรวจก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ย้อนกลับมา ฆ่าปิดปากเขา เอาศพเขายัดใส่ตู้เย็น
แล้วก็เอาตู้เย็นเนี่ยวางนอนลงกับพื้นโรยปูนทับเสียบปลั๊กไฟไว้เพื่อให้ตู้เย็นทำงาน
ชะลอการเน่าของศพแต่ตู้เย็นเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วเวลาจะขนจะย้ายอะไรเนี่ยให้ขนแนวตั้ง
เพราะไม่อย่างนั้นมันไม่ทำงาน คอมเรสเซอร์ ใช่

ใช่นะครับส่วนที่นายเอ็มคุยโทรศัพท์กับเมีย
แล้วซัดทอดว่ามีคนร่วมขบวนการสังหารผู้ตายอีกสองคนคืออุ้มกับต้นเนี่ยนะ
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการพูดสร้างสถานการณ์เพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง
ซึ่งพิสูจน์ไม่ยาก ก็คือการตรวจสอบลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุทั้งหมด
หากผลการตรวจลายนิ้วมือออกมาชัดเจนว่ามีบุคคลคนเดียว
จากผู้ตายนะแล้วมีบุคคลคนเดียวอันนี้น้ำหนักก็ไปที่นายเอ็มแน่นอนนะครับ
บัญชีธนาคารของผู้ตายมีอยู่สี่ธนาคารนะครับ
คนร้ายก็เลยไม่สามารถเบิกถอนได้
ส่วนอีกสามธนาคารนะมีเงินอยู่รวมกันประมาณเก้าแสนบาทเศษ
แล้วก็น่าจะได้ไปแค่นี้แหละก็คือเก้าแสนกว่าบาท
ส่วนสาวหล่อที่ถูกพาดพิงถึงนะที่นายเอ็มเขาคุยกับเมียเขาบอกว่ามีสาวอุ้ม
ธอมคนสนิทของผู้ตายเป็นผู้บงการเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ผู้ต้อง ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยในคดีนะครับ
แต่ยอมรับว่าก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้
เนื่องจากเคยรู้จักกับผู้ตายแล้วก็เป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยกัน
ใช่ค่ะก็คือมีภาพถ่ายคู่กับผู้ตาย
ตอนที่ผู้ตายนำรถตู้ไปถวายให้กับวัดเหมือนกับทำบุญให้กับวัด
ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นสาวธอมคนสนิทนะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าสาวธอมคนนี้จะไปแจ้งความดำเนินคดี
กับสื่อที่เผยแพร่ภาพที่เห็นหน้าเขาเต็มเต็มอะ
ทั้งที่เขายังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเลยด้วยซ้ำ
แล้วก็เอาภาพเข้ามาเผยแพร่เขาได้รับความเสียหาย
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปสื่อก็ไปรออยู่นะคะ
คือตำรวจเขาก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะ

เขาแค่อยากจะถามในฐานะพยานคนรู้จัก
เพราะว่าตัวนายเอ็มเขาก็พูดไปเรื่อยก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอะไรยังไง
แต่ว่าคนที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ก็คือแฟนสาวคนล่าสุดเหรอเป็นกิ๊กเหรอ
คือรายงานข่าวตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเชิญตัวน้ำไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
แต่ว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะไปเอาผิดว่าน้ำมาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้

มีภาพคนนี้หรือเปล่าที่มีภาพที่เสม็ดใช่ไหมที่กินอาหารทะเล
ก็คนนี้ใช่ไหมคนเดียวกัน อยู่สบายคนเดียวกันมีภาพรถมีภาพไปเที่ยวกันที่เสม็ด
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปครับไปสอบถามข้อมูลจากหญิงสาวคนนี้หน่อยนะคะครับ
ติดต่อไปหานางสาวน้ำผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะ
ก็ขอคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ตอนแรกเขาบอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลเพราะตำรวจห้ามไม่ให้สัมภาษณ์
แต่นักข่าวของเราก็คุยกับน้องน้ำคนนี้ผ่านทางแชทนะคะ
ก็พูดถึงช่วงตอนที่ไปเช่ารถพากันไปเที่ยวที่เสม็ด
จนสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมคุยกับทีมข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์
น้องน้ำคนนี้ให้ข้อมูลกับเราแบบนี้ค่ะ
บอกว่ารู้จักกับในเอ็มผู้ต้องหาไม่นาน
ที่สนามบินประตูสิบเอ็ดที่ตัวเองทำงานอยู่
แล้วก็เป็นคนคอยหาลูกค้าให้กับนายเอ็ม
ในเอ็มเนี่ยก็ชวนให้ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
แล้วก็บอกว่าในเอ็มขับรถบีเอ็มมาหา
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมโอ้โหขับรถหรูมา

ในเอ็มบอกว่าเป็นรถเพื่อน

มีเพื่อนของน้องน้ำไปด้วยอีกสองคน

ในเอ็มเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
แล้วก็พากันขึ้นเครื่องบินมาลงที่สนามบินดอนเมือง

ตัวน้องน้ำเองก็ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเอง
แฟนกับในเอ็มผู้ต้องหาหรือว่าเป็นกิ๊กหรือว่าเป็นอะไรกัน
แต่น้องน้ำบอกว่าก็รู้จักกันเขาชวนไปทะเลก็เลยไปด้วย
แล้วก็พาเพื่อนไปอีกสองคนไม่ได้ไปกันสองต่อสอง

แต่ว่าเขาไม่ได้เอาบีเอ็มไปที่ระยอง
ก็คือแค่ขับบีเอ็มมารับแล้วก็ไปนั่งเครื่องบิน

ใช่เขาเช่าโรงเช่ารถอะไรกันด้วยเนี่ยค่ะ
เพราะว่าจากการสืบสวนของตำรวจบอกว่า
หลังจากทั้งสี่คนขึ้นเครื่องมาที่สนามบินดอนเมือง
ทั้งสี่คนเขาเช่ารถไปเที่ยวทะเลที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง
ทั้งสี่คนเนี่ยเอารถเช่าไปจอดที่ท่าเรือศรีบ้านเพนะคะ
ก็พอไปเที่ยวทะเลกันเสร็จคืนนึงค่ะ
ทั้งสี่คนก็กลับขึ้นเรือมาที่ท่าเรือท่าเรือเพครับ
ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่นำรถเช่าไปฝากจอดเอาไว้
พอขึ้นฝั่งกันปุ๊บในเอ็มผู้ต้องหาเนี่ย
กดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้าง ครับ
พากันไปที่ท่าเรือศรีบ้านเพ ก็พากันนั่งรถเช่า
ไปที่สนามบินเตรียมกลับเชียงใหม่
อันนี้คือข้อมูลจากน้องน้ำคนสนิทที่ไปเที่ยวกับในเอ็มผู้ต้องหา
ตอนนี้ได้รับผลกระทบอะไรหนักหนักบ้างไหมตอนนี้แบบ
โอ้โหเราต้องมาเกี่ยวข้องกับคดีอะไรแบบนี้

ก็กังวลค่ะ ก็เครียดค่ะ คือใครไม่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็บางทีก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะ
คือเราก็ยืนยันว่าเราก็ไม่ได้รู้เห็นกับพวกเขาด้วยใช่ไหม
ว่าเขาก็ไม่ได้มาบอกเราว่าเขาไปทำอะไรอย่างนี้มา
ไม่ค่ะเขาก็ทำตัวปกติทุกอย่างก็เฮฮาปกติทุกอย่างค่ะ
หนูก็ไม่รู้พี่ถ้าหนูรู้หนูจะไปทำไม
อืม ถ้าถ้ามีแบบว่าบอกแบบเนี้ยใคร
จะไปคะจะเที่ยวสนุกได้ไงหนูก็ไปกับเพื่อนไม่ได้ไปสองคน
ได้ถามเขาว่าพี่ไปเอารถบีเอ็มมาจากไหนรถพี่เหรออะไรอย่างเงี้เขาบอกป่ะเขาพูดไหม
เขาก็บอกว่าเป็นของเพื่อนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรค่ะอ๋อเขาบอกว่าเป็นเขา

คือนางสาวน้ำเนี่ยก็ยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
ไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแม่ชีนะคะ
ไม่รู้ว่าในเอ็มเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ตอนอยู่ด้วยกันในเอ็มก็ไม่ได้มีพิรุธอะไร
มารู้ความจริงตกใจมากสั่นไปหมดเลย
กลัวว่าจะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วย
ตอนนี้เครียดมากรับไม่ได้

ก็คือจะไม่เดินทางไปไหนมาไหนไปเที่ยวอะไรกับในเอ็มผู้ต้องหาแน่นอน
เพราะว่าตอนที่มารับเนี่ยคือก่อเหตุไปแล้ว

ทีนี้เท่ากับว่ามันก็มีเรื่องของรถอยู่สองคัน
คือรถบีเอ็มของผู้ตายที่ขับของเขามากับรถที่เช่าไปที่ระยองไปเที่ยวทะเลนะครับ
ดูบีเอ็มก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
รถบีเอ็มสีขาวของผู้ตายที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้ในป่าข้างทาง
แล้วตำรวจไปตามเจอ แล้วก็ตรวจยึดมาได้นะครับใช่ค่ะ
วันนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
เลื่อนย้ายไปไว้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจแล้วนะครับ

ไปเจอหลักฐานสำคัญเป็นกล่องกระดาษกล่องหนึ่งนะฮะ
ฉีกเป็นแผ่นรองด้านหลังรถประตูหลังฝั่งซ้าย
จากการตรวจสอบด้วยตาเปล่ามีเศษคล้ายฝุ่นคล้ายเศษปูน
ที่เป็นหนึ่งในชิ้นส่วนอำพลางศพของผู้ตายหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ใช้อุปกรณ์พิเศษในการเก็บชิ้นส่วนไปตรวจสอบด้วยนะครับ
คือถ้าเป็นเศษปูนจริงเนี่ยมันจะเชื่อมโยงทางคดีได้
ค่ะเพราะว่าผู้ต้องหาเขาก็มีภาพวงจรปิดที่ไปซื้อปูนซีเมน
แล้วศพผู้ตายก็ถูกโบกปูนเอาไว้ด้วยนะครับ
ทีมสืบสวนบอกว่าหลังจากในเอ็มกับ เพื่อนสาวที่ชื่อน้ำ
จะเป็นเพื่อนสาวคนรู้จักกิ๊กสาวหรืออะไรก็แล้วแต่นี่แหละ
ขับรถแล้วก็แยกย้ายหลังการเช่ารถเนี่ย
น้ำก็ได้ขับบีเอ็มไปฝากไว้ที่เพื่อนของนายเอ็มนะฮะ
น้ำนี่แหละเป็นคนขับรถบีเอ็มไปฝากไว้ที่เพื่อนของนายเอ็ม
หลังจากแยกย้ายกันหลังจากการเช่ารถนะครับ
เมื่อเพื่อนในเอ็มเห็นข่าวก็ตกใจก็เลยรีบเอารถบีเอ็ม
จอดทิ้งไว้ที่ป่านะครับจากนั้นเพื่อนในเอ็มก็
ถอดแผ่นป้ายทะเบียนไปทิ้งไว้ในห้องน้ำสถานี
ก็นั่งรถไฟมาที่กรุงเทพ กระทั่งถูกตำรวจควบคุมตัวได้นะ
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
เชียงใหม่ บอกว่าจากการตรวจสอบรถยนต์ บี เอ็ม คันนี้เบื้องต้นพบกระดาษลังที่มีเศษผงปูนติดอยู่นะฮะอย่างที่รายงานไปซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะต้องไปขยายผลต่อนะครับ
เราก็ได้ร่องรอยร่องรอยลายพิมพ์นิ้วมือในยานพาหนะของของผู้เสียชีวิตที่มีคนเอาไปจอดทิ้งไว้นะครับก็เป็นขั้นตอนทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะยืนยันได้ว่าใครเกี่ยวข้องกับกับรถของผู้เสียชีวิตนะครับ
มีเศษปูนมีเส้นผมด้วยอย่างนี้มันมันมันมันเชื่อมโยงกับคดี ครับก็เราก็จะเอาไปพอเขาได้ข้อมูลทางทางการตรวจพิสูจน์แล้วเราก็จะเอาไปเชื่อมต่อกับพยานหลักฐานในสำนวนนะครับมันก็จะเป็นพยานหลักฐานที่จะสอดรับกันในในทางสำนวนทั้งหมด
คุณผู้ชมคะยังมีอีกสัก สองสาม ประเด็นค่ะที่ต้องตามกันต่อนะคะเกี่ยวกับคดีฆ่าโหดเศรษฐินีนักปฏิบัติธรรมนางสาววรรณีจิระเจริญยิ่งอายุห้าสิบแปดปีที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

๑๘ตุลาคม๔โมงเย็นน้องน้ำเนี่ยติดต่อไปบอกว่าจะขอเช่ารถหน่อยจะขับไปเที่ยวเขาบอกว่าไม่เป็นไรรู้จักกัน
ผู้ต้องหามาเช่ารถ ในเอ็ม ขับรถเช่าออกไปค่ะ
น้องน้ำขับรถบีเอ็มออกไปค่ะขับออกไปคนละคัน
ตัวเจ้าของร้านให้เช่ารถเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนนั้นไม่มีพิรุธอะไรเลย
เอ็มเนี่ยทั้งทั้งที่ก่อเหตุมาแล้วเนี่ยนะมาเช่ารถจะไปเที่ยวเนี่ยนะ
ก็ยังคุยปกติไม่มีพิรุธเลยนะคะแล้วก็เห็นว่าในเอ็มขับรถไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ตัวเขาเองเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาสนิทกับน้องน้ำอะนะยังถ่ายรูปไปแซวน้ำอยู่เลย
เจ้าตัวก็ตอบกลับมาว่าเดี๋ยวจะคืนรถวันรุ่งขึ้นนะ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมแบบนี้นะคะว่าคือส่วนตัวเนี่ยนะ
ณวันนั้นไม่รู้เลยว่าในเอ็มไปก่อเหตุไปก่อคดีอะไรเอาไว้
มารู้อีกทีก็คือตำรวจมาหาถึงบ้านเลยค่ะ
ว่ามีหนึ่งในผู้ต้องหามาเช่ารถขอตรวจสอบหน่อยนี่
เจ้าของร้านเช่ารถก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อในเอ็มตกเป็นผู้ต้องหา
คดีฆ่าเศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่นะคะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยตัวน้องน้ำเขาก็หายไปเลยนะคะ
เมื่อวานนี้น้องน้ำส่งข้อความไปขอโทษแล้วก็ตอบข้อความกลับไป
ส่วนตัวก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะรถคันนี้ค่ะ
ตำรวจก็อายัดไว้นะคะครับไม่ให้ใครเช่าต่อแล้วนะคะ
อายัดไว้เพื่อตรวจสอบจนกว่าคดีความจะสิ้นสุดอันนี้คือข้อความที่เจ้าของร้านเช่ารถคุยกับน้องน้ำ
คือเหมือนกับน้องน้ำขอโทษที่ทำให้เจ้าของร้านเช่ารถต้องมีส่วนเกี่ยวข้องไปด้วยอะไรด้วย
รถก็ถูกอายัดไว้ด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือน้ำเนี่ยเขาทักไปหาคนที่ให้เช่ารถ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกเขารู้จักกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
พอมันเกิดคดีขึ้นเนี่ยน้ำก็บอกว่าพี่น้ำขอโทษด้วยนะ
เกิดเรื่องแบบนี้น้ำ ก็ไม่รู้เหมือนกันเรารู้จักกันแค่นั้น ใช่
ข่าวดังเกินอ่าเนี่ยฮะอีกคนนึงเขาบอกว่าพี่ก็ซวยไปหมดเลยเนี่ย
ฆ่าคนยัดตู้เย็นเนี่ยไม่ให้ดังได้ยังไง น้ำก็ว่าน้ำก็พ่วงไปด้วย
ค่อยคุยกันนะเนี่ยนะฮะ ครับ ประมาณนี้ อืม
ช่วงเย็นวันที่สิบแปดตอนห้าโมงครึ่งเนาะแล้วก็ตอนคืนรถเนี่ยเขาบอกขอไปเช้าหน่อยเขาจะไปเขาจะไประยอง
พี่ก็ต้องเคยเจอไอ้เอ็มไอ้ตั้มนี้ด้วย เจอครับ เจออยู่แล้ว ลักษณะเป็นคนยังไงมาตอนที่เราเห็น
มันก็ผิวดำตัวตัวตัวคือค้ำอะนะค้ำแล้วก็ไว้หนวดหน่อย ไว้หนวด ตอนที่เรามาเห็นนะ
ได้คุยดิครับก็เพราะว่าก็คุยกันธรรมดาเนาะคุยกันตามภาษาคนเช่ารถลูกค้าลูกค้าเนาะเราก็คุยตามภาษาลูกค้าเฮ้ย
เขาไม่ได้มีท่าทีแบบไปทำความผิดอะไรมาหรือว่ามีท่าทีพิรุธอะไรมีไหม ไม่ไม่ไม่ไม่แสดงตรงนั้นเลย
แล้วเขาติดต่อมาหาเราไหมน้ำเนี่ย ก็มีเมื่อคืนครับ ติดต่อมาว่า ก็ส่งส่งเป็น messenger มาว่า หนูขอโทษนะ ยังไงบ้าง
ผมตกใจตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เขามาเช่ารถแล้วว่าเฮ้ยมาทำอย่างนี้แล้วแล้วเราจะทำยังไงล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ปล่อยรถไม่ได้นะ
ก็มีร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับคือร้านเนี่ยผู้ตายเขาก็จะไปกินกาแฟเป็นประจำนะครับอยู่ที่อำเภอจอมทองนะฮะ
ก็คือมากินกาแฟจนสนิทกันอะ นะครับ แต่เขาบอกว่าเขาเห็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ ค่ะ
เจ้าของร้านกาแฟบอกว่าปกติหนึ่งสัปดาห์แม่ชีวันนี้นะ
จะมาใช้บริการที่ร้านของเขาสักสี่ห้าวัน
ส่วนใหญ่ก็มาคนเดียวมีบางครั้งที่ จะพาผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาด้วยกัน
รวมถึงสาวหล่อคนสนิทที่ชื่ออุ้มอันนี้ก็เคยมาด้วย
แต่ในเอ็มเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับ ก่อนเกิดเหตุนะห้า หก เจ็ดตุลาคม
ก็เห็นผู้ตายก็คือคุณวันนี้เนี่ยมาใช้บริการที่ร้าน
ตามปกติมาอีกครั้งหนึ่งก็คือสิบตุลาคม
แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยตอนที่มามาคนเดียวแล้วก็ไปร้านนวด
ไปร้านนวดก็ที่ว่าที่ร้านนวดเขาได้ยินเนี่ยคุยโทรศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอ่า
มีคนจะมาเสนอให้ดูที่ดงที่ดินอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วเจ้าของร้านกาแฟก็มารู้ข่าวอีกที
ไม่เห็นเนี่ยนะมารู้ข่าวอีกทีก็คือเสียชีวิตแล้วถูกฆ่ายัดตู้เย็นอยู่ในบ้าน
ปกติแล้วเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมาคนเดียวครับผมก็มาพูดคุยกับกับกับเจ้าของร้านกับอะไรนี่แหละครับ
แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะมากับเหล่าแม่ชีนะครับบางทีพาแม่ชีแม่ชีมาจากต่างจังหวัด
ก็จะมาพามาที่ร้านหรือหรือแม่ชีที่บางทีของวัดที่วัดก็จะพามาที่ร้านบ้าง
แม่ชีที่ปรากฏในข่าวด้วย อ่าเราเคยเห็นมาด้วยกันครับ
ในวันที่สิบไม่มีคนตามเพราะว่าเราเผอิญว่าโชคดีที่เรามีกล้อง
แล้วกล้องเราสามารถมองย้อนกลับไปถึงวันนั้นได้ ตั้งแต่มาจนถึงกลับไม่มีคนตาม
คุยกันว่าจะไปเวียดนามครับไปกับญาติ
ผมตกใจมากทราบข่าววันที่ยี่สิบเจ็ดบอกว่ามีศพอยู่ที่บ้านหลังนั้น
ซึ่งผม เราด้วยความเป็นคนรู้จัก เราเราเจอกันทุกวันแล้วเขาก็หายไป
เขาก็ตกใจกันนั่นแหละนะฮะพอทราบข่าวเพราะว่าเขาก็เป็นคนสนิทสนมคุ้นเคย
อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟที่มาดื่มกาแฟกันเป็นประจำครับ
ส่วนอีกคนนึงที่ถูกพาดพิงถึงในคดีนี้นะคะ
ก็คือสาวหล่อคนสนิทของผู้ตาย
คือยังย้ำอีกทีนะคะว่าตำรวจบอกว่าสาวหล่อคนนี้เนี่ย
ยังไม่ได้อยู่ในข่ายของผู้ต้องสงสัยนะคะ
แต่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องก็เนื่องจากว่าเป็นคนใกล้ชิด
เป็นคนสนิทกับผู้ตายเป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยกัน
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าวันนี้สาวธอมคนสนิทของผู้ตาย
ถูกพาดพิงถึงในคดีนี้จะไปแจ้งความร้องทุกข์
ดำเนินคดีกับสื่อในข้อหามินประมาทและพรบคอมพิวเตอร์ที่สนพญาไทในกรุงเทพ
เหมือนกับว่าสื่อบางสำนักนำเสนอภาพสาวธอมคนสนิทของผู้ตาย
ไม่ปิดบังใบหน้านำเสนอข้อมูลที่ไม่เป็นจริง
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปกี่โมงไปยังไงแต่นักข่าวก็ไปรอกันเยอะเลยนะครับ
แต่นักข่าวก็ได้ข้อมูลมาจากผู้กำกับสนพญาไทยแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเจษดาคุ้มศาตราบอกว่ายังไม่รู้เรื่อง
ที่บอกว่าสาวหล่อคนสนิทกับผู้ตายจะมาแจ้งความ
ยังไม่ได้รับการประสานทั้งจากตัวสาวหล่อหรือว่าทนายความ
แล้วมันก็มีข่าวว่าสาวหล่อคนนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็มีการตรวจสอบเอกสารกันแล้วนะคะ
ยังไม่มีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่ไหนเลยนะคะ
ก็ยังไม่มีใครพบตัวสาวหล่อคนสนิทนะคะ
แต่ก็ตั้งแต่เป็นข่าวทีมข่าวของเราบอกว่าติดต่อไปที่ญาติของสาวหล่อคนนี้
เขาบอกว่าเดินทางไปต่างประเทศ อ๋อ นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรเลยที่อยากจะเจอตัว
เพราะว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น
ถ้าอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ ใช่ค่ะ
จะได้ชี้แจงเรื่องราวให้ว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ

ความคืบหน้าในระยะนี้ก็คงมีทุกวันนะครับ